พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชายภูมิค่ะมีเหตุสลดเกิดขึ้นกับผู้ชายวัยสิบแปดคนหนึ่งนะคะ
เสียชีวิตอยู่บนที่นอนเลยแต่ปรากฏว่าจากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ย
เหมือนกับมือไปพาดอยู่ที่สายไฟคือเขาเสียบโทรศัพท์มือถือชาร์จแบตอยู่อะค่ะ
แล้วมือไปพาดอยู่ที่บริเวณโทรศัพท์กับสายชาร์จคาดว่าไฟน่าจะรั่วแล้วก็ไฟดูดจนเสียชีวิต
ตำรวจสพอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชายภูมิพร้อมกู้ภัยได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะ
ว่ามีคนถูกไฟดูดจนเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลท่าใหญ่
ก็เลยไปตรวจสอบพบศพนายสุธีเสมาเพชรอายุ๑๘
เสียชีวิตอยู่บนที่นอนเลยค่ะมือขวาเนี่ยพาดอยู่กับปลั๊กไฟ
แล้วก็มีสายชาร์จมือถือเสียบอยู่ด้วยยังใส่ชุดนอนห่มผ้าอยู่เลยนะคะ
ลุงของผู้ตายบอกว่าเมื่อกลางดึกเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายนกลางดึกเมื่อคืน
ได้ยินเสียงครั้งสุดท้ายเหมือนกำลังร้องทุรนทุราย
แต่คิดว่าหลานนอนเล่นเกมออนไลน์เลยไม่ได้เอกใจอะไร
พอเช้าวันนี้ทำไมหลานยังไม่ตื่นสักที
ขึ้นไปตั้งใจจะปลุกแต่ไม่มีเสียงตอบสุดท้าย
พบว่าหลานเสียชีวิตแล้วค่ะ
ตำรวจก็ต้องตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุนะคะ

เพราะว่าไฟดูดจากสายไฟอันนั้นจริงหรือเปล่า